คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ระวังฟืนไฟกันด้วยนะ

รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหลายที่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นไฟไหม้บ้านสองชั้นที่จังหวัดพิศนุโลกคุณ

ไฟโหมกระหน่ำควันพวยพุ่งออกมา
เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องเจ้าของบ้านต่างตื่นตกใจนะครับ

บ้านเล็กที่๑๑๒ทับหนึ่งหมู่ที่หกตำบลบ้านป่าอำเภอเมือง

โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
และไฟกำลังลามไปไหม้บ้านใกล้เคียงด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมรถดับเพลิง
ในการระงับเหตุใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับ

ส่วนบ้านใกล้เคียงคือบ้านเล็กที่๑๑๕ทับ๑

ในที่เกิดเหตุสำคัญมากอันนี้คือพบผู้บาดเจ็บคุณ
ถูกไฟคลอกจำนวนหนึ่งรายนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ทราบชื่อก็คือนายชุนเผือกศรีศุกร์อายุห้าสิบห้าปี
สอบสวนเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุฮะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับหนึ่งนะครับ

แล้วก็นางนพมาศเผือกศรีศุกร์อายุห้าสิบสามปีนะครับ

ส่วนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่เสียหายเล็กน้อย
เป็นบ้านของนางรำเภยยังเรืองอายุหกสิบสองปี
คุณป้าเนี่ยโอ้โหปลอดภัยนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนายชุนนอนพักอยู่ที่ห้องนอน

ส่วนภรรยาก็คือนางนพมาศนั่งเล่นอยู่นอกบ้าน
จู่มีเสียงเหมือนหม้อแปลงไฟฟ้าในหมู่บ้านระเบิด

โดยที่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเจ้าของบ้านยังไม่รู้เลยนะฮะ
ตัวนายชุนเองรู้สึกตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมา
เห็นไฟกำลังลุกไหม้บริเวณคัทเอาท์ฮะ

จึงพยายามจะดับไฟด้วยตนเอง

แล้วก็แจ้งเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดับไฟนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
น่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ฉันนึกถึงข่าวไฟไหม้ที่สงขลาค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เป็นไฟไหม้ร้านพวกขายทุกอย่าง

คือไม่ได้ถูกเหมือนราคาของนะ
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบกว่าล้านเลย
และน่ากลัวมากนะฮะเหตุการณ์นี้ไฟโหมกระหน่ำ
แล้วพอทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบตอนเช้ามา

สินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกพลาสติกไง
ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ

อันนี้ฟ้ามันมืดแบบนี้เพราะอะไรเกิดตอนประมาณตีหนึ่งค่ะ
ไฟไหม้ร้านสหกิจการค้าอยู่ปากซอย ยี่สิบหก ถนนราชอุทิศ

ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคุณผู้ชม
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันเป็นร้านขายสินค้าราคาถูก
พวกของใช้ในบ้านเครื่องนอนเครื่องใช้ไฟฟ้า
ของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะถือว่าเป็นร้านขนาดใหญ่
แล้วสินค้าส่วนหนึ่งพอมันเป็นพลาสติก

เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครหาดใหญ่
ต้องเอารถดับเพลิงมาฉีดน้ำเนี่ย
ใช้เวลานะสองชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
แต่ว่าไฟมันก็ลุกไหม้เผาสินค้าทุกอย่างในร้านเสียหาย
โครงสร้างนะเนี่ยดูสิเหลือเป็นแต่โครงแบบเหล็กแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ทั้งคืนเลย
เพราะว่ากลุ่มควันยังเยอะอยู่นะคะนี่เป็นภาพกลางคืนค่ะ
ทีนี้ดูตอนเช้าหน่อยคุณผู้ชมตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง
เพลิงสงบลงแล้วนะคะ นี่ฮะคุณ พังเสียหายหมดเลยอะ
ใช่เนี่ยแปลว่านับตั้งแต่เกิดไฟไหม้จนถึงเช้าเนี่ย
ฉีดน้ำต่อเนื่องนี่อยู่ห้าชั่วโมงเลยนะคะ
แต่ก็ตอนนี้ถามว่ารถน้ำออกมาจากพื้นที่หรือยัง
ยังนะต้องสแตนบายเอาไว้เพราะว่ายังมีกลุ่มควันอยู่
เราก็ไม่รู้ไงว่ามันยังมีความร้อนอยู่ข้างใน

พนักงานหญิงที่เขาอยู่ในร้านเขาหนีออกมาได้แล้วก็เล่าให้ฟัง
โดยพนักงานหญิงคนนี้คือคุณสิริยากร
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะนอนอยู่ในห้องแล้วไฟดับ
ทีนี้พอไฟดับเปิดประตูออกมาดูเห็นเป็นไฟเนี่ยไหม้ร้านแล้ว
ก็วิ่งออกมาค่ะหยิบโทรศัพท์หยิบแท็บเล็
กระเป๋าสตางค์หนีตายออกมาทางหลังร้าน
มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วก็รีบแจ้งเจ้าของร้านนะคะ ครับ
ยังไม่รู้เลยว่าไฟไหม้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ
ที่ร้านไม่ได้มีแผงควบคุมไฟฟ้าด้วย
เดี๋ยวลองฟังเธอเล่าเหตุการณ์ที่เธอหนีตายระทึกหน่อยละกันค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ แล้วก่อนหน้านั้นเราได้ยินเสียงอะไรไหมเรา ไม่มีเลยค่ะ ก็คือตอนก่อนก่อนที่ว่าหนูจะออกก็คือว่าหนูนอนอยู่ในห้องแต่ว่าไฟมันดับพอไฟดับหนูร้อน ก็คือนอนไม่ได้คือร้อนคือแป๊บเดียว ใช่ ครับ ใช่เมื่อคืนตีหนึ่งไฟดับ ใช่ใช่ไฟดับอยู่ประมาณสิบนาที แล้วก็หนูก็ออนออกมาจากห้องแล้วก็
คุณผู้ชมไฟไหม้ครั้งนี้นี่คือมูลค่าความเสียหายมากที่สุดในรอบปี
เพราะอย่างที่บอกว่าประเมินเบื้องต้นสามสิบล้านนะคะ
ซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาแล้วก็ตำรวจ
เดี๋ยวจะต้องสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปนะคะ